พาไปดูฝรั่งที่ขอนแก่นกันก่อน
ล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วคือ
ตำรวจเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานข่าวเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะคะ
เขาก็ออกมาชี้แจงว่าจริงแล้ว
รูปมายืนยันเลยว่ารถมอเตอร์ไซค์ของนายเหนือเมฆ

คือมันไม่เหมือนกับท่อที่ออกมาจากบริษัทไปตรวจสอบ
เหมือนเป็นท่อที่ดัดแปลงมาอีกทีนึง
สรุปเรื่องราวแล้วเมื่อวานนายเหนือเมฆนะคะ
ก็มีการที่เอา อัดคลิปวิดีโอมาขอโทษด้วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกนพดลเพชรสุดนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น

บริเวณตู้ยามมิตรภาพถนนมิตรภาพ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
แล้วก็พบชายชาวต่างชาติที่ขับขี่รถจักรยานยนต์
มีลักษณะท่อไอเสียเสียงดังแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เจ้าหน้าที่จึงเรียกตรวจแล้วก็ขอดูใบอนุญาตขับขี่ค่ะ
โดยเจ้าของรถก็ได้แสดงใบอนุญาตขับขี่
ทราบชื่อคือนายกิตติศักดิ์ภูลสวัสดิ์
แล้วก็แจ้งข้อหาใช้รถท่อไอเสียไม่มีเครื่องระงับเสียงนะคะ
เมื่อวานก็หลังจากมันมี สาม โพสต์ติดกัน
ก็โพสต์แรกเนี่ยเป็นอัดคลิปนายเหนือเมฆเนี่ยอัดคลิปนะ
แล้วก็มีใบสั่งอยู่ข้าง
โพสต์ที่สองก็เป็นบอกว่าจริงๆก็คือเรื่องปรับอะไรยอมรับผิดหมด
แต่ว่าทำไมต้อง หนึ่งพัน บาท บางเจ้าปรับไม่เท่ากัน
โพสต์ที่สามล่าสุดหลังจากเกิดเหตุแบบนี้
ก็นายเหนือเมฆก็มาโพสต์คลิปนะคะบอกว่านอนไม่หลับครับ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่างนานาเนี่ยเป็นคลิปนี้
ก็บอกว่าเข้าใจผิดเนี่ยคือไม่รู้เลยจริง
ว่ารถตัวเองซื้อมามันดัดแปลงมาก่อนแล้ว
นะคะ ก็มาขอโทษอยู่ในคลิปแบบนี้
ซึ่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เรียกนายเหนือเมฆมาพูดคุยทำความเข้าใจ

ก็บอกว่าถ้าฝรั่งไม่ยินยอมจะแจ้งข้อหา

เพราะไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจผิด โดยหลัก
สุดท้ายก็นี่แหละบอกว่าอัดคลิปใจความ
ก็ประมาณว่าขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

รถจักรยานยนต์ของตัวเองเป็นท่อแต่ง
รวมถึงไม่รู้กฎหมายของเมืองไทยด้วยนะคะ
ฟังเสียงส่วนหนึ่งของฝรั่งบ้านนอกคนนี้กันค่ะ ได้เดิน Triumph คันนี้แหละของพี่เขาเก้าร้อยซีซีท่อคู่อีก แล้วก็มันเสียงนิ่มเสียงเบากว่าเราอีก เราก็เลยโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้เขา
บอกว่าเอ้าบึงดีๆเด้อของรถเป็นท่อแตง
เอ้ยสิเอาท่อแต่งมาใส่เฮ็ดหยัง

กฎหมายของเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้
เขาก็เลยรู้สึกผิดแล้วก็ต้องขอโทษ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มันเกิด เหตุการณ์เมื่อวานนะครับ
อืม ค่ะ
เข้าใจ ใช่ โซเชียลมันไว ได้เจอ ใครครับนี่แหละของจริง ต้องนะออกมาขอโทษ

ก็ออกมาชี้แจงแก้ไขกันไป
ดีแล้วแหละอะไรที่มันพลาดไปในโลกโซเชียลนะก็
ก็แก้ในโลกโซเชียลนี่แหละถึงจะได้กระจายไป